เพราะว่าไม่ใช่แค่คู่พระนางอย่างที่บอกไป
แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่โอ้โห
สาวน้อยสาวใหญ่หลงไหลกันทั่วทั้งพระนครเลย

ด้วยความหล่อเนี๊ยบของเขาเนี่ยนะมันทรมานใจสาวน้อยสาวใหญ่ซะละเกิน
มานใจสาวน้อยสาวใหญ่หรือว่าทรมานใจคุณ
ดิฉันก็เป็นคนนึงแหละดิฉันว่าดิฉันไม่ใช่คนเดียวไง
เพราะว่าหลายคนก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะ
คือขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในสามีอเจ้าทั่วพระนครไปแล้วอะคุณ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยแอบแบบเอ็กครูซีฟ
ล้วงความรู้สึกของพี่บิ๊กมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณก็
การที่ผู้ชายบ้านอย่างผมนะจะ
จะเป็นแบบจะเป็นถูกยกให้แบบเป็นหนึ่งสามี
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ที่รักพระเพศราชานะครับ

เขินผมตกใจผมตั้งตัวไม่ถูกหรอกครับ
คือคือแบบดูละครอยู่แล้วก็มีหลานดูอยู่ด้วย
หลานก็บอกคุณตาดูสิคุณตาดูสินู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ดูให้ดูแบบในทวิตเตอร์ให้ดูนู่นนี่นั่น

ผมไม่เคยถูกสนใจเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ
แล้วก็ ผมไม่เคยมีคนไลค์ไอจีเยอะขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยมีฟอลลอเวอร์เยอะขนาดนี้มาก่อน
เฟซบุ๊คผมไม่เคยแตกขนาดนี้มาก่อน
แตกถึงขนาดที่กูตอบไม่ได้แล้ว
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาผมเนี่ย
ผมรู้ว่ามันมาจากละครมันมาจากกระแส
ซึ่งผมรู้ว่ามันไม่ยั่งยืนหรอก
สมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเหลืออยู่สัก
อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะจางลงไป
คือผมก็ทำตัวปกติวางตัวปกติ
คือไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นแบบโอ้โหดังมากมายเป็นซุปเปอร์สตาร์

จริงเมื่อวานนี้ดิฉันไปมาด้วยแหละ

คืออีกหนึ่งเรื่องที่สาวหลายคนอยากรู้ก็คือเรื่อง
หัวใจของพี่บิ๊กสรุธไง
คือเราไม่ค่อยเห็นความเคลื่อนไหวใช่ไหม

เขามีแฟนแล้วนะคะสาวค่ะเป็นสาวนอกวงการ
แล้วก็คบกันมานานหลายปีแล้ว ถึงจะยังไม่แต่งงานกันแต่ว่าพี่บิ๊กก็ยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้นะ เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขามากเลยอะ
คือเขาเป็นคนไม่วุ่นวายอะไรเลยแล้วก็พูดคุยกันได้รู้เรื่อง
แล้วเขาจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีมุมความคิดที่ไม่เหมือนผม
ที่เหมือนกับผมมีช่องโหวในในสิ่งที่ผมคิดแต่เขาจะมาเอาอีกอย่างหนึ่งมาเติมให้มัน
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะเออว่ะอะไรอย่างนี้
เขาไม่ชอบลงรูปคือถ่ายรูปไหมไม่เอาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็เคยชวนเขา ชวนชวน

เรื่องงานแต่งงานการแต่งงานนะผมเป็นคนผมเป็นคนง่ายมากเลยนะผมเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบอะไรหวือหวา
ถ้าสำหรับผมแล้วก็แฟนที่คิดเหมือนกันก็คือว่าถ้ามันมีอย่างนี้ก็คือ
กินข้าวกันสองครอบครัวเพื่อนสนิทจดทะเบียนจบ

โอ้ยโอ้ยจุกจนพูดไม่ออกเลยนะคะเดี๋ยวนะสาวนอกวงการที่ว่านี่ใช่น้องเสื้อขาวคนนี้หรือเปล่าจ๊ะ
ใครเหรอเด็กข้างบ้าน
เมื่อวานไปแจมกับเขาด้วยใช่ไหมพี่บิ๊กหล่อไหมตัวจริง
หล่อมากคุณพี่บิ๊กอายุสี่สิบหกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าดูดีมากอะ
คือมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองดีมากเพราะว่าพี่บิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนชอบออกกำลังกาย
โดยเฉพาะจักรยานชอบปั่นมากวันหลังไปซ้อนเขานะ ซ้อนไม่ได้ยางแบนสิ